รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประเดิมศึกยกใหม่ด้วยสองทีมเด็กซ่าเสือคนละถ้ำและสามหนุ่มสามซ่าพวกเขาจะมาสู้เพื่อบ้านเกิด เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้ดูคอนเสิร์ตของศิลปินอยู่ครับ
ชื่นใจอยากเป็นสาวรุ่นรุ่น ต่อให้
เชือกวิเศษผูกเราไว้ นิ้วรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว
เป็นคนที่มีทักษะการร้องดีมากครับผม เยี่ยมมากเลยครับ
ผมบอกเลยว่าสองคนนี้ผมไม่รู้จะเลือกใครตอนนี้นะ
เขาชอบทำหน้าตาแปลกประหลาดอะ
น่าแปลกที่สุดในชีวิตของคุณ
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาว่า

จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะ
มาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการ

ขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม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

จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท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
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีน้ำใจและมีความสามารถนะครับ
จะมาวาดลวดลายบนเวทีแห่งนี้นะครับ
แล้วทีมที่ชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท

ก็จะต้องมีคณะกรรมการแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับพี่หอยพี่โตและพี่ฝนครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงล่ะโอ้ เน่
เขาเปิด รายการ แล้ว เขา เปิดตัว แล้ว

พอดีพอดีคอแห้งฮะเมื่อคืนเมื่อคืนนอนดึกก็เลยต้องซะหน่อยฮะ
ทำไมเขารู้งานอย่างนี้เนี่ย เอาง่าย
ง่ายนะสั้นคือกลัวเขาไม่จ้าง
พี่โตมาอาทิตย์สองอาทิตย์นี่นะ

คิดถึงพี่โตจังอยากให้พี่โตมาขวัญใจน้องเลยนะ

คุณฝนเนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงแล้วคุณ เจ้าหญิงมีมีมี คนส่งโทรเลขมาบอกไหมว่า

เขามาทำประโยชน์เพื่อใครกัน

ทีมแรกที่จะมาขอใช้เสียงเพลงสู้เพื่อเพื่อนที่เป็นเด็กๆด้วยกันก็คือทีมสามหนุ่มสามซ่า
สมาชิกในทีมประกอบด้วยน้องโจเซอายุสิบขวบ
ผมชอบทำให้คนรอบข้างผมเนี่ยมีความสุข
ใครที่มีเรื่องเครียดเรื่องเศร้าเนี่ย บอกผมได้เลย เดี๋ยวผมจัดให้
เฮ้ยพวกนายเล่นเกมเยอะระวังเครียดนะ
นี่ดูหน้าเอานี่

สิ่งที่ผมชอบทำในเวลาว่างนะครับ
ผมชอบบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าครับ เพราะว่าเห็นเขาเล่ากันมาว่าทำแล้วจะหน้าตาดีครับ ผมเลยอยากทำบ้าง

มีเชือกวิเศษอยู่อันนึงนะครับ

นี่ครับนี่ครับเชือกพิเศษของพี่นะครับ

เป็นไงล่ะครับ เชือกวิเศษของผม
ซึ่งทั้งสามหนุ่มสามซ่าต่างก็ซุ่มฝึกซ้อม
สัญญาของเธอจนจอย
ไปมิจอยบ่หวนคืนมา
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

อย่าหลอกกันเลยถ้าจิมไม่เคยรักพี่
วันนี้ทั้งสามหนุ่มพร้อมแล้ว
ที่จะมาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำสำหรับเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน
สำหรับทีมที่สองก็คือทีมเสือคนละถ้ำ
ทีมนี้ต่างคนต่างมาจากคนละทิศ
ทั้งภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน
แต่มีจิตร่วมกันเพื่ออยากจะสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนที่เป็นเด็กๆด้วยกัน
สมาชิกในทีมประกอบด้วย
น้องนนอายุแปดขวบ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน
อ้ายนั่งเบิ่งฟ้า
น้องนนท์สกลนครมาไกลแต่ใจสู้ครับ
น้องแววอายุสิบเอ็ดขวบ
สงสัยจะสะกดใจฉัน

จดหมายสีฟ้า
จาหน้าถึงโนราเพ็ญ
น้องจ้าจ๋ามาจากนครศรีธรรมราช

เสือคนละถ้ำ
พวกเรามีความสามารถพิเศษคือ
พวกเราพร้อมตัวได้เก่งมากเลยนะครับ

หนูจะปลอมตัวเป็นจิ้งเหลนนะคะ

Evet, evet.

ทั้งสามคนต่างก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่
ทั้งร้องทั้งเต้นกันอย่างสุดพลัง
ทั้งนี้ก็เพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
ซึ่งให้ความช่วยเหลือเด็กผู้ป่วยที่ยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
รวมถึงแผลไฟไหม้และความผิดปกติอื่นๆบนใบหน้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ

และหัวหน้าทีมที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่แต๊กชุมแพ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเรารวมทีมกันมีชื่อทีมว่า

สามหนุ่มสามซ่า
ในรอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับพี่แซค

เอาสิเจอกันเลยอะ
เพราะฉะนั้นน้องที่เหลือลูกประจำในห้องเด็กซ่า

รอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งเริ่ม

จริงแล้วเนี่ยทั้งคู่เลยมีความสามารถพิเศษ

น้องนนท์ชอบทำท่า ทาง ฮะ คางคกคางคก ครับ คางคก คางคก

โอ้เหมือนมากเลยอะ
ทำไมลูกหนูมีแรงบันดาลใจมาจากใคร

คางคกอะชื่อเล่นผม ตุ๊ดตู่ครับ

ก็เลยชอบเรียกผมว่าขี่ข้างๆหรือตุ๊ตู่
ครับ อะไรประมาณนี้ครับ
ตัวมาเป็นหมู เออเออปลอมตัว เออเออ เออมันเหมือนชิมแฟนซีมากก่อนเลย นี่เขาทำได้นะไม่ใช่ฝั่งเดียวนะนี่ก็ทำได้
กับเพื่อนอยู่เพื่อนเพื่อนมันทำหน้าแปลกๆผมเลยลอง

เราอีกผมเลยทำทำตลอดเลย

อันนี้หน้าอะไรครับ อ๋อ มิสเตอร์บีน

กระจอกเทศ กอริลล่า กอริลล่า

ผมว่านะน้องยังทำหน้าแปลกไม่พอ

คุณฝนทำหน้าแปลกที่สุดในชีวิตของคุณเนี่ย

เอาพี่โตไปไหนเอา ทำไม ทำไม

คุณเนี่ย หน้าแปลกที่สุด

เป็นยังไง หนึ่ง แล้วจะไม่

บอกตามตรงนะทำยังไงก็

อีกท่านหนึ่งที่คนทั้งประเทศอยากดู
คุณเอฮะเชิญฮะ นี่หนึ่ง
แปลกที่สุดหน้าที่แปลกที่สุด

ยอดสุดยอด เฮ้ย นะ
เอาล่ะมาเข้าเกมการแข่งขันกันดีกว่าครับ

คนที่จะเปิดศึกก่อนคนแรกนั่นก็คือ
น้องนนท์ครับ

วันนี้น้องนนท์จะมาในบทเพลงอะไรครับลูก
ชอบทำให้คนคิดถึงครับ
ชอบทำให้คนคิดถึงของคุณไผ่

ขอเสียงหน่อยค่ะ เฮ้เฮ้

สบตาถึงได้ทำบ่อย

อยู่ติดกันทุกวัน

อย่างนั้นจะดีมากเลย

เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย

เป็นอะไรที่ใจคิดมาก

เธอเป็นอะไรของเธอ
ชอบทำให้คนคิดถึง
กำลังใจของคนสู้งาน
เธอนั้นยกเป็นที่หนึ่ง
เกิดมาได้เจอครั้งหนึ่ง

ไม่อยากเป็นและแค่เพื่อนกัน
เมื่อเป็นแล้วคนคุ้นเคย
มันจะดีมากเลย
ถ้าได้เป็นแฟนเธอ
เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย

วนเวียนอยู่แต่หน้าเธอ
เธอเป็นอะไรที่ใจคิดมาก

เธอเป็นอะไรของเธอ
ชอบทำให้คนคิดถึง
เธอเป็นอะไรของเธอ
ชอบทำให้อยากเป็นแฟน

หาเพราะว่าไม่ได้อยู่ไกล

บอกเธอว่าอยากบอกเธอว่าอยาก
บอกเธอว่า เธอทำให้นอนไม่หล

วนเวียนอยู่แต่หน้าเธอ
เธอเป็นอะไรที่ใจคิดมาก

เธอเป็นอะไรของเธอ
ชอบทำให้คนคิดถึง
เธอเป็นอะไรของเธอ

ให้คนคิดถึงนะคะจากน้องนนท์น้า

เซ่เป็นไงบ้างลูก สุดยอดจริงๆ
เดี๋ยวโจเซก็ต้องขึ้นมาแก้มือนะลูก

กว่าว่าจะถูกใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหน

โดนจีบขนาดนี้อุ้ยถ้าเราเป็นสาวรุ่นๆนะ

อยู่ไม่ได้แล้วนะโดนจีบขนาดเนี้ย
จะบอกว่าน้องนนท์เป็นเด็กที่ฟ้าส่งมาเลย
เขาเป็นเองโดยธรรมชาติของเขาเลย

หน้าตาเขาคือจีบกุ้มกิ่มก็จริง

มันมีจุดมุ่งหมายแล้วก็มีความซื่อ

ชื่นใจอยากเป็นสาวรุ่น

ขอบคุณ ครับ ขอบคุณพี่ฝนครับ
พอส่งเข้าโชว์ของนนท์น่ะ
ผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้ดูคอนเสิร์ตของศิลปินอยู่ครับ
เพราะว่านนท์มีความเจนเวทีตั้งแต่ขึ้นมาแล้วพี่ยังคุยกับพี่ฝนเลย
ทำไมเด็กคนนี้ดูไม่ตื่นเต้นเลยดูแบบนิ่ง ดูแบบดูชิลมาก ใช่
พอยิ่งแสดงเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่ามันมาจากข้างในและธรรมชาติมาก
คือเราจะเดินเล่นจะยิ้มทางนี้จะหันไปมองทางนี้และสบตาไม่เคยหลุดเลย
สบตาตลอด ตรงนี้สำคัญสำหรับศิลปินมากเลย เพราะว่าการร้องเพลงทักษะเนี่ยสำคัญนะ
แต่การที่เราอยู่บนเวทีแล้วเรานิ่งอะ แล้วเราสามารถทำทุกอย่างอย่างมั่นใจเนี่ย
อันนี้มันเป็น มันเป็นอีกขั้นหนึ่งที่พานักร้องไปสู่ศิลปินที่จริง น่ารักมากครับผม
ขอให้เป็นศิลปินที่ชื่อนนท์ไวๆนะครับเดี๋ยวพี่รอติดตามครับ
เย้ ขอบคุณครับ
บอกได้เลยว่าเนี่ยเขาชอบในสิ่งสิ่งนี้เขาอยู่บนเวทีเหมือนเขาอยู่บ้าน
เดินเล่นหน้าหน้าระเบียงบ้านหน้าชานบ้านแล้วผมชอบจังหวะเขาร้องเพลง

มันลงแบบสบายๆ เพราะเพลงเพลงนี้ถ้าร้องหนักเกินไปเนี่ย มันจะดูไม่น่ารัก
แค่ได้ยินเสียงทุกคำทุกเช้าความเหงาลดลงนิดหน่อย
สบตาถึงได้ทำบ่อยก็สุขอยู่แค่นั้น
เจ๋งจริง ๆ นะ ออกซิงเกิลเถอะ พี่โต จัดการ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากนะครับ
ได้ดูน้องนนท์เนี่ยโชว์ไปแล้วนะครับ คิดว่าตอนซ้อมเนี่ยร้องดีมากเลยนะครับ
แต่ตอน อัดจริงเนี่ยก็ร้องดีขึ้นไปอีกเลยครับลูกคงลูกคอก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ

น้องนนท์เนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในทีมครับ ก็เรียกว่าเป็นพริกขี้หนูประจำทีมเลย
และอย่าลืมเชียร์ทีม สามหนุ่มสามซ่าด้วยนะครับ เย้ น้องนนท์ประเดิมเวทีได้สดใสน่ารัก
โจเซ่น่าจะต้องมีหมายเด็ดมาสู้ ช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี โจเซ่ตีความได้แบบ
มันเหมือนเจ็บช้ำเสียงกระเสามากนะ
คุณแม่เคยเอาเชือกไปมัดคุณพ่อมั้งไหมฮะ เธอทำให้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย คิดมาคิดไป วนเวียนอยู่
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องโจเซ่นะครับ
ที่มากับเพลงเชือกวิเศษนะครับผม

มาฟังบทเพลงเชือกวิเศษจากน้องโจเซ
ยายามจนหมดปัญญา
ได้เวลาก็น่ารับกรรม
ยื้อเท่าไรก็ยิ่งจำ
ให้เธอนั้นลำบากใจ
ในแววตาที่เธอมองกัน
บอกอะไรกับฉันมากมาย
ความอึดอัดมันฟ้องใจ
ไม่มีทางเป็นอย่างเดิม
ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้

คงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไร

เห็นแก่ตัว
ว้าว
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ
ฝืนไปมันก็เท่านั้น
ก็พอกันที
วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน

ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน
ขอบใจเธอที่ทนกันมา
อุตส่าห์รอนแรมกับฉันตั้งไกล
ฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้เท่านี้
อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร
ไม่มีใครมองเธอไม่ดี
ฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้
ดีไม่พอ ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้

ยิ่งเห็นแก่ตัว
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ
ฟื้นไปมันก็เท่านั้น
เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดัน
ก็พอกันที
วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี
ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน
แม้ว่ารักนี้ต้องลำลา
แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา
ที่แล้วมาก่อนจะไม่เสียดาย
เพราะชีวิตที่เคยมีเธอ
เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ

พอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ
ฟื้นไปมันก็เท่านั้น
เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดัน
ก็พอกันที
วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี
ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน
แม้ว่ารักนี้ต้องลำลา แม้
ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา
ที่แล้วมาก่อนจะไม่เสียดาย
เพราะชีวิตที่เคยมีเธอ
เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ
ขอบคุณครับ
เชือกวิเศษจ้าจากโจเซ่

เออเป็นไงน้องนนท์

โจเซ่แบบพอตอนพูดเห็นเป็นเด็ก

เด็กขนาดนี้เขาเอาความเจ็บปวดตรงนี้มาจากไหนอะไรเงี้ย
ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อกี้ยังยังเห็นเด็กน้อยยังยืนคุยๆกัน

พอจะเข้าเพลงปุ๊บก็กลายเป็นอีกคนอะไรเงี้ย

ก็สิ่งหนึ่งที่อยากชมคือโจเซ่มีน้ำเสียงที่แหบๆนิดๆอะ

แล้วก็ลูกเอื้อนทำไม่ดีพี่ชอบมากเลย
ลูกเอื้อนจะไม่เหมือน original ที่เป็นลาบานูนลูกเอื้อน
จะออกแบบเป็น อาร์ แอนด์ บี ยุคใหม่นิดๆ

เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว แล้วก็ทั้งเพลงเลย pitch ก็ดีหมดเลยอะไรเงี้ย
เป็นคนที่มีทักษะการร้องดีมากครับผม

ตีความสำหรับเด็กเนี่ยมันยาก ครับ
แต่ว่าโจเซ่ตีความได้แบบ
มันเหมือนเจ็บช้ำเสียงกระเสามากนะ
คุณแม่เคยเอาเชือกไปมัดคุณพ่อมั้งไหมฮะ
คุณแม่อธิบายเนื้อเรื่องเนื้อร้องประมาณว่า ความเจ็บปวดของความ
รักยังไม่มีแต่ให้นึกถึงประมาณว่าแม่ก็ได้ ถ้าเราต้องจากกัน จะเป็นยังไง โอ้ เก่งมากคุณแม่ผมให้คุณแม่เลยดิ โอ้เก่งมากเก่งมาก ไม่รู้จะยังไงเนี่ยหนักใจแล้ว ผมบอกเลยว่าสองคนนี้ผมไม่รู้
จะเลือกใครตอนนี้นะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคำนวณดีๆก่อนอะขอบคุณมากครับ ครับ เด็ก
ตัวแค่นี้รู้สึกกับเพลงขนาดนี้ได้อย่างไร

เรารับรู้ได้ถึงความรู้สึกเจ็บปวดของเขาที่เขาส่งมาให้เรา
แม้กระทั่งช่วงที่เสียงต่ำที่เขามุดอยู่อะ

นี่คือพรสวรรค์จริงแล้วจะบอกว่าพรสวรรค์ทั้งคู่เลย

เลือกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยตอนนี้
ฝึกฝนไปเรื่อยร้องเพลงไปเรื่อย
พี่ฝนว่าจะต้องมีศิลปินที่ชื่อโจเซ
อยู่ที่ประเทศไทยของเราอีกคนหนึ่งอย่างแน่นอนครับ ค่ะ ได้ฟังโจเซ่ร้องเพลงเชือกวิเศษนะคะ ก็รู้สึกว่าน้องร้องได้เพอมากเลย
ก็มี power มาก ๆ เลยค่ะ หนูขอฝากกรรม
พวกเราทีม เสือคนละถ้ำแห่ด้วยนะคะ น้องโจเซ่มาพร้อมลูกคอที่มีเสน่ห์แบบนี้

แรกให้ใครติดตามต่อช่วงหน้าครับ

แล้วก็สมแล้วกับเป็นนักร้องประกวดทั้งสองคน

คือทีม
ก็อยู่ติดกันทุกวัน
ถ้าทำได้อย่างนั้นจะดีมากเลย
ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้
นิ้วรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว
พี่แต๊ก คุณเป็นยังไงบ้างเห็นผลงานแล้วนี่ไง ครับ
เป็นศึกครั้งแรกแบบชกได้สมศักดิ์ศรีมากครับ
แล้วก็สมแล้วกับเป็นนักร้องประกวดทั้งสองคน

ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ระหว่างทีมเสือคนละถ้ำน้องนนท์
และทีมสามหนุ่มสามซ่าน้องโจเซ่
ทีมที่ชนะคือทีม
สามหนุ่มสามซ่าเป็นฝ่ายชนะในยกที่หนึ่งครับ
ช่วยกันติดตามและเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าเสียงดีทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เพราะเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดของเขายกหน้ากับ

ขวาชัยชนะในยกแรกไปครองก่อน
ในยกที่สองเสือคนละถ้ำ
จะขย่ำใจกรรมการได้บ้างไหม
ต้องมาเชียร์กันต่อในยกที่สองของ
การแข่งขันในยกที่หนึ่งก็จบไปแล้วนะครับผม

น้องนนท์ก็ดีใจนะครับที่พี่โจเซ่คว้าหนึ่งคะแนนไปได้ก่อน
และนนท์ ครั้งต่อไปต้องชนะพี่ให้ได้นะ ครับ ก็ได้

พบกับความเก่งและมิตรภาพดีๆของเด็กได้ใน
ก็ตรงกลับบ้านเหลือแต่เพียงฉัน
ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้